เรายังคงเกาะติดอยู่ละเลยไม่ได้กับไวรัสโคโรนา
ตอนนี้เนี่ยญี่ปุ่นน่าห่วงเพราะเรือสำรานที่ไปจอดอยู่เนี่ย
มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอีกสามสิบเก้าคน

ญี่ปุ่นนี่ทะลุไปสองร้อยแล้วนะ
ทั้งประเทศอะนะคะ นะฮะทะลุไปเยอะทีเดียวนะครับ
ใช่ครับนะฮะก็เป็นปีที่สิบเก้าคือปีที่พบเชื้อนะฮะซึ่งระบาดเป็นครั้งแรกก็ในปีนี้
ซึ่งนาย เทโดรส เอทานอม เกเบ เยซูสซึ่งเป็นผู้อำนวยการองค์การอนามัยโลก
ได้มีการออกมาแถลงว่าองค์การอนามัยโลกนั้นไม่อยากจะอ้างอิงถึงชื่อสถานที่ชื่อสัตว์หรือกลุ่มบุคคลที่ทำให้มันระบาด
คือไม่ได้ไปอ้างอิงถึงแหล่งที่มาว่าต้องเป็นจีนหรือต้องเป็นชื่อย่อของเขา
หรือที่มันเกิดขึ้นจากค้างคาวอะไรก็ตามทีก็คือให้มันเป็นกลางดีกว่า
ที่ญี่ปุ่นก็ยังคงน่าเป็นห่วง เพราะวันนี้ก็มีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเก้า ราย
หนึ่งในผู้ป่วยนั้นเป็นเจ้าหน้าที่ที่ดูแลผู้ติดเชื้อบนเรือรวมอยู่ด้วยอีกหนึ่งคนนะ
แล้วก็จากการพบผู้ป่วยนะจากการพบผู้ป่วยในครั้งนี้ก็ทำให้ยอดผู้ป่วยที่พบในญี่ปุ่นนั้นขยับขึ้นไปที่ สองร้อยสาม รายมากที่สุด
อันดับที่สองรองจากจีนนะครับ
ส่วนยอดผู้ป่วยไวรัสโควิด สิบเก้า ทั่วโลกตอนนี้เนี่ยพุ่งขึ้นไปที่ สี่หมื่นห้าพันสองร้อยหกสิบ รายแล้วนะคะ
อดผู้เสียชีวิตอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบห้า ศพค่ะ
ในจำนวนนี้เสียชีวิตที่ฮ่องกงหนึ่งศพแล้วก็ฟิลิปปินส์อีกหนึ่งศพนอกนั้นก็คือที่จีนหมดเลยนะคะ
ก่อนหน้านี้มีข่าวที่รายงานออกมาว่ามีหญิงอิหร่านวัย หกสิบสาม ปี เสียชีวิตจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
ล่าสุดกระทรวงสาธารณสุขออกมาปฏิเสธแล้วนะคะว่าไม่เป็นความจริงแล้วก็ยังไม่พบผู้ติดเชื้อในประเทศด้วยค่ะ
โดยวันนี้ทางการจีนยังพบผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งยอดผู้ป่วยในประเทศจีนอย่างเดียวเนี่ยนะคะ อยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง ราย ซึ่งอันดับสองก็ที่คุณทัศนัยรายงานไปคือประเทศญี่ปุ่น สองร้อยสาม รายนะคะ
ส่วนประเทศไทยยังไม่มีรายงานพบผู้ป่วยเพิ่มเติม เท่ากับว่าจำนวนผู้ป่วยในประเทศไทยยังคงอยู่ที่ สามสิบสาม รายค่ะ
ใช่ค่ะคือตอนนี้เริ่มมีการเอาวัคซีนที่วิจัยได้ไปทดลองกับสัตว์แล้ว
ต้องบอกก่อนว่าระยะเวลาในการวิจัยมันค่อนข้างใช้เวลาหน่อยเพราะว่าพอคิดค้นตัวที่คิดว่าน่าจะต้านไวรัสได้แล้วเนี่ย
ต้องไปลองใช้กับหนึ่งส่วนหนึ่งคือผู้ป่วยด้วยลองดูว่าอาการเป็นยังไง
แต่ระยะยาวต้องลองกับสัตว์ก่อนเพื่อให้ผลลัพธ์ที่มันแน่ใจว่ามันจะไม่เกิดผลข้างเคียงและไม่เป็นอันตราย